คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
จะมาพูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการของบมจหลักทรัพย์บัวหลวง
จะมาชวนคุยกันในประเด็นที่ว่าลงทุนอย่างไรให้ล้มเหลวติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ช่วงนี้มาพบกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะคร
ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับก็ยังปิดบวกมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับ แล้วก็ถ้า
ปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักลงทุนเนี่ยก็เป็นกองทุนในประเทศสถาบันการเงินนะฮะแล้วก็โบรกเกอร์ที่ซื้อสุทธิเข้ามา
ในขณะที่นักทุนต่างชาติกับรายย่อย

นะครับในขณะที่ถ้าไปดูตลาด

ผู้นำเสียงข้างน้อยในสภานะครับ

เราจะขยายเพดานหนี้ได้ไหม

ประเด็นนี้ก็โอ้โหจำได้ในอดีต ครับ

เป็นอะไรที่ ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกนี่ปั่นป่วนนะ ประเทศไทยก็เป็น นะครับ ครับ อืมครับ
เพราะเรากลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวกลายเป็นอเมริกาเนี่ยผิดนัดชำระหนี้

ผิดนัดชำระหนี้ปุ๊บก็ส่งส่งผลถึงเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือของของประเทศ

จะกระทบเรื่องของเงินทุนจะไหลออกโอ้โหเยอะแยะมาก
ค่าเงินเรื่องอะไรโอ้โหตอนนั้นนี่ตลาดหุ้นนี่ปั่นป่วนไปหมดนะครับ
สุดท้ายก็ผ่านมาได้ ผ่านมาได้

น่าจะคล้ายๆกันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาจับตาดูครับ ครับ
ว่าในที่ประชุมสภาคองเกรสเนี่ยนะฮะซึ่งก็ปีงบประมาณของอเมริกาจะเริ่มประมาณสักหนึ่งตุลา ครับ
ซึ่งก็อันนี้เขามาคุยกันนอกรอบก่อน ถ้าผ่านสภาคองเกรสได้ตกลงขยายเพดานหนี้ได้ อืม
ก็ดำเนินการมาตรการต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มาทั้งสถานทีราชการอะไรต่างก็ต้องปิดตัว
เรียกว่าใครจะไปเข้าออกประเทศก็คงยากนะ
เพราะสถานที่ราชการหลายอย่างเนี่ย คงจะหยุดหมด ครับ

อาจจะโอ้โหหาเงินมาไม่ได้ โอ้โห

ตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวขึ้นดีครับ เพราะว่าบรรดานักลงทุนเนี่ยก็คาดหวังว่า
แล้วก็เมื่อคืนนี้หุ้นที่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ของยุโรปก็ปรับตัวได้ดี นะครับ ครับ อืม
ก็ทีนี้มาในส่วนของเรื่องการลงทุนนะฮะในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ถ้าพูดเรื่องการลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะตั้งคำถามแล้วว่า
เฮ้ยเราถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ย ครับ
เราต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า อืม อืมโอ้โหมีหนังสือมีผู้รู้ออกมาพูดเยอะ
กับ วันนี้เราคุยว่าลงทุนอย่างไรให้ล้มเหลวครับพี่นิด อ่า อะวันนี้เราจะมาคุยอะไรกัน โอ้เออ
คือลงทุนในประสบความสำเร็จเนี่ยคนพูดกันเยอะแล้ว
เอาแบบลงยังไงให้ล้มเหลวดีกว่า ดูซิว่าเราเนี่ย
ทำอย่างนั้นหรือเปล่า เราทำอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ถ้ามาดูข้อที่หนึ่งนี้ที่ผมลองมาสำรวจมาให้นะครับ
เขาบอกว่าลงทุนให้ล้มเหลวเนี่ยนะฮะลงทุนแค่หุ้นตัวเดียวพอ
คือเลือกมาสักตัวนึงอะไรไม่รู้ละ เอาที่ชอบเลย เรียกว่าเอาที่ชอบ
แต่อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่นะ แล้วเทหน้าตักเลยฮะ
ครับ อ่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเลือกเก่ง นะครับ ครับ
เลือกเจอตัวที่โอ้โหถือว่าดีอะ อืม
อันนั้นก็โชคดีไป แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพี่นิดคิดว่าเลือกหุ้นตัวเดียวแล้วโอกาสจะเจอแบบตัวที่ใช่เป๊ะเนี่ยมีสูงไหมฮะ อืมครับ คือโดยสถิติ เขาบอกว่าคนที่เลือกหุ้นได้เก่งเนี่ย ฮะ ครับ
โอกาสเลือกสิบครั้งเนี่ยถูกแค่ หกเจ็ด ครั้งเอง อืมไม่ก็เกินครึ่งนิดหน่อย
ใช่นะครับแต่ถ้าคนที่เลือกไม่เก่งเนี่ยครับ
กลับกลายเป็นสู้ลิงปาเป้าไม่ได้ อืม โอ้คือโยนเหรียญหรือว่ายิง ปาเป้านี่ยังปาแม่นกว่าฮะ
ปลาแล้วได้โอกาสสูงกว่า ครับ โอ้โห เพราะนั้นแสดงว่า
ถ้าเราไม่ได้ชำนาญมาก ๆนะครับ แล้วเลือกแค่ตัวเดียวนะฮะ ครับ อืม
แล้วเทเงินทั้งหมดใส่ไปเนี่ย เสี่ยงฮะ อืมอันนี้นี่ก็เสี่ยงนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครที่ลงทุนอยู่เนี่ย
ครับ อืม อาจจะต้องมีการกระจายบ้าง นะฮะซื้อหุ้นที่มันหลากหลายอุตสาหกรรมบ้าง นะครับ ครับ
หรือว่าถ้าเลือกไม่เป็นจริงๆก็ลงผ่านกองทุนรวม อ่าอันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะ
เซ็ตร้อยที่เราเพิ่งนำเสนอไปเนี่ยก็ เลือกหุ้นให้แล้วเรียบร้อย ใช่ครับ
นะครับอีกอันนึงนะฮะอันนี้ก็เจอบ่อยครับ

เวลาเข้าห้องน้ำบางทียังได้เสียงกระซิบเลย

ก็แน่นอนละคนส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าทางจะเล่นแน่นอนงานนี้เราต้องมีด้วย

แล้วถ้าเกิดยิ่งว่าไปเปิดกระดานหุ้นดูปุ๊บ

แต่ว่าอย่าลืมนะเวลาซื้อเนี่ยเขาส่งมานะ

ซื้อหุ้นเนี่ยลงทุนในหุ้นที่ร้อนแรง

เพราะว่าแหมเวลาเข้าตลาดก็อยากรวยเร็วอะ
อย่างวันก่อนผมไปเจอกระทู้ในพันทิปฮะ ครับ
มีคนมาตั้งกระทู้ถามว่าเพิ่งซื้อหุ้นตัวนี้ไปเพราะว่าเห็นมันบวกมาเยอะ
แต่มันทำมาหากินอะไรครับ

ซื้อก่อนค่อยไปวิเคราะห์ทีหลัง
นะฮะอันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือซื้อขายหุ้นบ่อย
อันนี้จริงถ้าถามทางเราเราชอบนะ

บ่อยนี่คือว่าบางคนบอกว่าบ่อยก็อาจจะซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขาย
แต่ว่าบ่อยจริงที่ผมพูดถึงนี่ก็คือซื้อสิบโมงสิบโมงครึ่งขายฮะ
โอ้นี่ยังดีนะบางคนนี่สิบโมงสิบห้านี่ โอ้โห

ใช่ นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่าซื้อขายบ่อยๆเนี่ยบางทีแหมไม่คุ้มนะเรื่องค่าธรรมเนียม
เวลามีกำไรเนี่ย ต้องรีบขายครับพี่นิด ครับ

พอได้ขาดทุนปุ๊บบางคนโอ้โหถือเป็นปีสองปีนะ
กำไรไม่เคยถือนานขนาดนี้นะฮะ อ่า
ถือนานมากแล้วพอกลับมาเท่าทุนปุ๊บเนี่ย
ขายเลย โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดว่า อืม
นี่ก็คือเรียกว่าเป็นที่ฝากใบหุ้น ของคนอื่น
โอ้โหนะฮะอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเอาจริงถ้าเราลองคิดกลับกันนะครับ
เวลาขาดทุนเนี่ยให้รีบขายแต่เวลากำไรเนี่ยให้ถือนาน
ถือไปเรื่อยๆ ถือไป เรื่อยๆดูหุ้นของเรามีกำไรทุก วันก็ สบายใจละ ถือไป เรื่อย ๆ เออ
ดูเงินก็โตขึ้นเรื่อยๆอันนี้ยังดีกว่านะฮะ ใช่
แม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตเองก็บอกว่าระยะเวลาในการลงทุนของเขาจริง
คือตลอดไปเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าพื้นฐานบริษัทไม่เปลี่ยนนะครับ อืม
เขาไม่ขายหุ้นเลยเอาปันผลอย่างเดียวนะครับ
และข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ย ไม่อยากลงทุนให้ล้มเหลวก็ไม่ต้องลงทุน

คิดสั้น ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการไม่ลงทุนนี่ก็ถือว่ายอมรับความเสี่ยงนะครับ
ว่าเงินเฟ้อจะคอยมากัดกินเงินเราไปทุกปีทุกปีนะครับ